คุณผู้ชมค่ะเป็นประจำแล้วก็เป็นธรรมเนียมทุกปีนะคะ
ที่สมาคมนักข่าวบันเทิงเขาจะมอบฉายาแซ่บ
ให้กับบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงบ้านเรา
ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาใช่แล้วและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ
จะมีเหล่าดารานักร้องซุปตาคนไหนที่ได้รับฉายาแซ่บ
และจะเป็นฉายาอะไรบ้างไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ได้เกิดเหตุการณ์กับบรรดาคนดังในวงการบันเทิงขึ้นมากมาย
จึงทำให้เป็นที่มาของฉายาสุดจี๊ด
โดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้สมาคมนักข่าวบันเทิง
ได้จัดประชุมเพื่อคัดสรรฉายาให้เหล่านักร้องนักแสดง
ที่มีวีรกรรมโดดเด่นจากการร่วมส่งฉายาดาราจาก สามสิบสาม สำนักข่าว
ซึ่งมีทั้งโทรทัศน์สิ่งพิมพ์ออนไลน์
โดยมีรายชื่อคนบันเทิงที่ได้รับการเสนอชื่อทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด คน
จำนวน สามร้อยห้าสิบแปด ฉายา
และทำการคัดเลือกลงมติด้วยการโหวตโดยผู้สื่อข่าวบันเทิง
ซึ่งในปีนี้มี สิบ ฉายาที่มอบให้คนบันเทิง สิบสอง คน
ที่จัดว่าเรื่องราวแซ่บที่สุด
เริ่มที่พระเอกหนุ่มหน้าใสมาริโอเมาเลอร์
ที่เข้าร่วมจับใบดำใบแดงในการคัดเลือกเกณฑ์ทหาร

โดยเจ้าตัวต้องถอดเสื้อโชว์หุ่นเฟิร์ม
เพื่อตรวจร่างกายตามขั้นตอน
ซึ่งนอกจากหลายคนจะสนใจกล้ามโตของเขาแล้ว
ยังเล็งไปที่แผงอกเนียนขาวของพระเอกหนุ่ม
จนเกิดปรากฏการณ์นมชมพูแห่งชาติ
และก็เป็นที่มาของฉายานมชมพูสู้ใบแดงนั่นเอง
ตามด้วยพอสรันพระเอกหนุ่มที่มีรูปลักษณ์โดนใจสาว
รวมไปถึงเก้งกวางทั้งประเทศ
ด้วยกล้ามล่ำซิกแพคแน่น
แต่ทั้งหมดได้กลายเป็นอดีตไปซะแล้ว
เมื่อพักหลังไม่รู้เจ้าตัวไปทำอีท่าไหน

จนทำให้เป็นที่วิจารณ์ของแฟน
ว่าไม่เหมาะกับตำแหน่งพระเอกวิกหมอชิดซะแล้ว

ตั้งฉายาน่ารักน่ารักให้เขาว่า พระเอกสามชั้น ด้านนางเอกเจ้าของสโลแกนเรื่องราวดีๆ อย่างแพนเค้กเขมนิจที่ตลอดปีนี้มุ่งช่วยเหลือทุกงานไม่ว่าจะเป็นงาน
ราชงานหลวงหรือขึ้นเหนือล่องใต้ในวันเดียวกัน

ยิ่งล่าสุดนางเอกสาวผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ

พร้อมช่วยเหลือทุกงานได้มากขึ้นกว่าเดิม

ได้รับฉายาสวยว่านางฟ้าฟรีแลนซ์

โดมปกรณ์ลำที่อินสตาแกรมเป็นเหตุ
หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพรินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อหนึ่ง
ไอจีส่วนตัวจนเกิดเป็นประเด็นดราม่า
ลามไปถึงเรื่องเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมาย
ด้วยเหตุนี้นักร้องนักแสดงหนุ่ม
เลยต้องเปลี่ยนฉายาจากหล่อคันเทพ
ไปรับฉายาร้อนตามคดีที่ยังค้างข่าวว่า
หล่อช้างลากแทนค่ะ
และอีกหนึ่งนางเอกสาวขาประจำที่ไม่เคยหลุดกระแส

หลังเลิกรากับอดีตสามีเอชนสวัสดิ์ไปได้เกือบปี
ก็มีข่าวว่าสปาร์คแบบลับกับทายาทกาแฟดังกึ้งเฉลิมชัย
ที่ในช่วงนั้นกำลังมีข่าวระหองระแหงกับอดีตหวานใจจานัทธาวีรนุช
งานนี้นางเอกสาวแบ๊วเลยได้รับฉายา
มือฉกดกกาแฟไปตามระเบียบ
มากันที่ฉายาฉบับแพ็คคู่กันบ้าง
อย่างดีเจพุทธพุทธิชัยและนักแสดงสาวรุ่นพี่จุ๋ยวรัทยา
หลังจากทั้งสองร่วมงานละครกัน
จนทำให้หลายคนอินอยากให้คู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง

ว่ากำลังดูใจกับนักแสดงสาวรุ่นพี่จริง
ก็กลับเกิดกระแสต่อต้านจากแฟนคลับ
แต่ดูเหมือนทั้งคู่จะเดินหน้าโชว์สวีทแบบไม่แคร์ใคร
จึงเป็นเหตุให้พุทธจุ๋ยรับฉายา
คู่จิ้นฟินไม่ลงไปครอง
ส่วนคู่ที่สร้างเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปี
อย่างนักร้องหน้าตีบี้ทัศภาค
กับหวานใจนางร้ายไซส์มินิกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
ด้วยการประกาศข่าวดีแบบปุบปับฉับไว
ว่าฝ่ายหญิงตั้งท้องได้สองเดือนเศษ
เท่ากับจำนวนเวลาที่คบหาดูใจ
ให้แบบไม่มีข้อกังขา
มีฉายาคู่รักก็ต้องมีคู่ร้าง

ถ้าไม่ใช่นักร้องนักแสดงหนุ่มพ่อลูกสอง

เจ้าของเพลงเจ้าถุยอยู่ไหน
ที่ถูกภรรยาสาวพลอยพลอยพันธุ์
แฉแบบไม่ได้ตั้งใจผ่านไอจี
ว่าทิ้งลูกทิ้งเมียไปติดพันธุ์สาว

นักร้องหนุ่มก็ยังไม่ได้กลับไปเคลียร์กับภรรยาที่บ้าน
งานนี้คงไม่มีฉายาไหนจะเหมาะเท่า
ทุยทิ้งเมียอีกแล้ว
ขณะที่อีกหนึ่งหนุ่มโตโนภาคิน
ซึ่งยืดอกยอมรับแมนว่าผมผิดเอง
หลังเลิกรากับแฟนสาวแตงโมพัทรธิดา
จนเป็นเหตุให้ฝ่ายหญิงขาดสติ
สดยานอนหลับหวังจบชีวิตตัวเอง

หนุ่มโตโน่ก็เดินหน้าใช้ชีวิตคู่กับดาราสาวสุดมั่น
ชนิดที่ไม่แคร์สื่อและเสียงคัดค้าน
จนหลายคนผ่านคิดไปไกลว่าเจ้าตัวโดนของ
เมื่อไหนที่สุดโตโน่ออกมาแถลงข่าวผ่านจอทีวี
หลายคนจึงดีใจว่านุ่มร็อกหลุดจากมนรักแล้ว
แบบนี้ต้องรับฉายาพ่อม่ายคลายมนต์ค่ะ
พูดถึงฝ่ายชายจะขาดฝ่ายหญิงอย่างสาวแตงโมไปได้ซะยังไงคะ
เพราะเธอคือผู้ที่สร้างวีรกรรมสุดช็อกแห่งปี
ด้วยการกินยานอนหลับหวังจบชีวิตตัวเองหลังช้ำใจอย่างหนัก
แต่โชคดีที่ล้างท้องได้ทัน
และหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ออกแถลงข่าวทั้งสายน้ำเกลือ
พร้อมถามหาแฟนนุ่มที่ออกจากบ้านและไม่สามารถติดต่อได้
ถึงขนาดยอมกราบที่ตักเพื่อให้แฟนนุ่มกลับมา
จึงเป็นที่มาของฉายาล้างท้องร้องหาผัวค่ะ